ถึงแม้ว่าวันนี้นะครับระดับน้ำที่บ้านห้วยแก้วตำบลเขาน้อย
อำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช

แต่ว่าชาวบ้านก็อยากจะให้หน่วยงานภาครัฐช่วยเหลือบ้าน

เพราะว่าบางครอบครัวไม่มีที่อาศัย

ติดตามจากคุณพยุงศักดิ์การสมเกตครับ
มกราคมตั้งแต่หกโมงเย็นจนถึงหกโมงเช้าอีกวัน
ฝนได้กระหน่ำตกอย่างหนักในพื้นที่บ้านห้วยแก้ว
ตำบลเขาน้อยอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราช
จนทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลาก บ้านเรือนของชาวบ้านเสียหายกว่า สิบ หลัง
ทีมข่าวย้อนกลับไปดูพื้นที่หลังน้ำลด เนื่องจากเส้นทางที่ถูกตัดขาดได้ซ่อมแซมแล้ว
พบว่าตลอดเส้นทางมีเศษซากต้นไม้ที่ถูกพัดมากับน้ำ
และเสาไฟฟ้าข้างทางเสียหายอย่างหนัก
จนทำให้ชาวบ้านในพื้นที่ไม่มีไฟฟ้าใช้
เห็นได้ว่าบ้านบางหลังเนี่ยพังทลายไปแทบครึ่งบ้านเลยครับ
ซึ่งจุดที่ผมยืนอยู่นี้ก็จะเห็นอีก
เศษซากนะครับที่มีซากปรักพัง

เช่นเดียวกับสภาพบ้านของชายคนนี้
แม้ว่าจะสร้างบ้านไว้บนเนินเขาและ
ครับผมแต่ก็ตอนนั้นยังไม่ทันเห็นเพราะว่าน้ำมันจะกลบหลังคาไม่ใช่มองเห็นมาเห็นตอน
ถูกน้ำป่าพัดขอนไม้ขนาดใหญ่เข้าไปติดใต้ถุนบ้าน
แต่ด้วยความตกใจหยิบแต่รูปพระบรมชายลักษณ์
ในหลวงรัชกาลที่เก้าและขอให้พระองค์
ส่งช่วยเหลือให้รอดพ้นจากวิกฤตในครั้งนี้
พระบาทสมเด็จที่ป้าเขาถือมาด้วย
เขาอุ้มมาด้วยก็เอามาตั้งแล้วก็ยกมือไหว้
ขอวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ระลึกถึง
พระบาทสมเด็จรัชกาลที่เก้าอะค่ะขอให้ช่วย
น้ำกำลังมาฝนกำลังตกหนัก

น้ำลดบอกว่าซึ้งซึ้งมาก

ซึ่งไม่รู้จะว่ายังไงนะคะ
บารมีท่านคุ้มครองประชาชน
ตั้งแต่ท่านยังอยู่จนท่านไปสวรรค์แล้วค่ะ
บารมีท่านคุ้มครองประชาชนประเทศไทยจริง
พี่ซึ้งจริงซึ้งมาก

ที่ได้รับความเสียหายเพื่อนำมาประเมิน
พร้อมทั้งหาวิธีเยียวยาให้กับชาวบ้าน

เรื่องบ้านตอนนี้ก่อนก็คือยังยังสำรวจศึกษาข้อมูล
เพราะว่าเรามีเส้นทางบางจุดยังไปไม่ถึง
ยังมีอยู่ประมาณหกเจ็ดหลังที่ทางทิศตะวันตกอยู่ครับ
แล้วก็ส่วนหนึ่งก็อย่างงบประมาณ

จะขอสนับสนุนจากหน่วยงานของรัฐ

แต่หน่วยงานภาครัฐยังคงให้การช่วยเหลือ

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน